ดูเบลหวาแล้วดิฉันนึกถึงการเต้นสนุกสนานเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันมีอีกกิจกรรมหนึ่งมาฝากสายแดนทั้งหลายเลย

ไปที่จังหวัดสุราธานีที่เกาะสมุยนั่นเองค่ะ
บอกเลยว่างานหมุยเฟส สองพันสิบแปด งานนี้นะคะมันยกเกาะแน่นอนค่ะ

มุ้ยเฟสสองพันสิบแปดมาเที่ยวกันเยอะนะคะ

ศิลปินดีเจนักร้องชั้นนำระดับสากล

แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์คนทุกรูปแบบ

งานนี้จัดขึ้นทั่วเกาะสมุยเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นเกาะที่ได้รับความนิยมของเมืองไทย

ไปกันเลยช่วงเดือนตุลาคมค่ะ

แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะมาผสมผสาน
รวมกับวัฒนธรรมแล้วก็เสน่ห์ของความเป็นสมุย

เดือนตุลาคมที่จะมาถึงเนี่ย

จะเป็นเกาะที่รับรองเลยว่า
เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็คุ้มค่ามาก
ที่จะมาเยี่ยมเยือนสมุยครับ ใครที่ว่างก็ดิฉันว่าไม่ควรพลาดโอกาสในการไปท่องเที่ยวที่นี่นะคะ สนามบินบินตรงถึงเกาะสมุยก็มีค่ะ